ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบแปด ราย รักษาหายแล้ว สองหมื่นสองพันสิบสอง รายนะฮะ
แต่ก็อย่างที่สบคได้ชี้แจงเอาไว้นะครับ
กลายเป็นว่ายอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยวันนี้น้อยกว่าผู้รักษาหายได้กลับบ้าน
นะครับท่านผู้ชมครับขณะที่ผู้เสียชีวิตวันนี้สองร้อยเจ็ดศพนะฮะ
วันนี้หลักสองร้อยนะครับผู้เสียชีวิต
ผู้ติดเชื้อที่ยังรักษาอยู่ในระบบโรงพยาบาลของไทยนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่สิบสอง ราย

ใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ราย
ทีนี้ถ้าไปดูเรื่องของสถิติตัวเลขต่างเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของการรับวัคซีนป้องกันโควิดนะครับ
ขณะนี้ไทยเราฉีดไปได้แล้ว ยี่สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ โดส
ถ้าเป็นของเมื่อวานนี้สิบสิงหาคมเนี่ยเข็มที่หนึ่งฉีดไป
เปรียบเทียบสถิติเจ็ดวันย้อนหลังโควิดสิบเก้านะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าดูตามกราฟแบบนี้นะครับเส้นของผู้ที่ติดเชื้อกับเส้นของผู้ที่เสียชีวิต
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเราก็มีผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยลดลงมาได้อยู่สักวันสองวัน
วันนี้ก็ขึ้นมาที่หลักสองหมื่นหนึ่งนะฮะ อืมก่อนที่จะมา